แม่บ้านประจันบาน
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองนะคะที่เราจะมาอัปเดตกันว่า
หนุ่มสาวนักศัตริย์ไหนโสดแล้วจะรวย
นะคะ รู้มากๆเลยอะ
จะได้เตรียมตัวรับทรัพย์กันไงแต่ว่าเดี๋ยวก่อน
เหลืออีกสี่นักศัตริย์ที่เรายังไม่ได้อัปเดตดวงให้เขานะคะ
ไปฟังสี่นักศัตริย์ที่เหลือกันก่อนดีกว่าค่ะ
มาเริ่มกันที่ปีวอกเนอะ

เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอารมณ์จะแปรปรวน

รวมทั้งความคิดที่มันจะแตกแยกแขนงเนี่ย

เขาจะมีโปรเจกต์อยู่เต็มหัว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกลายเป็นไอ้นี่อยากทำไอ้นู่นอยากทำไอ้นี่ มัน ทำให้เขาถูกต้องครับค่อยๆทำทีละอย่างแล้วค่อยเจาะจงแล้วก็ลุยมันเลยทีเดียว อย่าไปคิดพูดง่ายๆอย่าไปอื มอ๋ออุ้ย มันมันมากไปหมดมันจับอะไรไม่ได้สัก อันนะอืม
โปรเจกต์เกิน อ่าถ้าฟุ้งไปมันก็แบบจับจุดไม่ได้ นะฮะ ใช่อย่าฟุ้งนะอย่าฟุ้งทีละอย่าง นะคะ ใช่ค่ะปีระกาค่ะพี่โจ้เป็นยังไงบ้างคะ ครับปีละกานะครับก็ในช่วงสัปดาห์นี้ก็ต้องเป็นช่วงที่ในการที่จะเคลียร์งานเก่าๆเรื่องเก่าๆนะครับเพราะ ว่าจะมีการสรุปจบรวมทั้งเรื่องของความรักด้วย อืมพูดง่ายค่ะ อืมอืม
ว่าความรักจะมีการสรุปจบที่ชัดเจนมากขึ้นครับว่าเราจะดีหรือไม่ดี
ก็คือว่าจะซ้ายจะขวาจะยังไงจะรู้กันแล้ว
รู้กันแล้วจากที่ผ่านมาเนี่ยคือเราไม่รู้เลยว่าจะเอายังไง
อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้เขาจะเอายังไงกับเรา

คนที่เกิดปีจอนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ
ก็ขอให้ระวังเรื่องของการเสียของรักด้วยนะครับ
รวมทั้งการพลัดพรากนะครับ

คนปีจอในช่วงในช่วงสัปดาห์นี้ต้องเขาเรียกว่า
ใจเย็นนิดนึงอย่างที่ปุ๋ยไฟล์นั่งรุ้นนะครับ
เพราะว่าเขาจะมี ผมพูดง่ายว่าอยากให้ปล่อยวางนะครับ
แล้วก็พระดวงเข้าเคราะห์
พอเข้าเคราะห์ปั๊บยังไงมันก็ต้องเจอเรื่องปัญหาปัญหาพวกนี้ที่ผมบอกไป
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัดผ้าการเสียของรักไป
ทำใจสบายคิดว่ามันไม่ใช่ของเรา

อะไรที่มันใช่ของเรา มันก็ ใช่ของเรา เออ

ใช่เอางี้คุณผู้ชมแม้แต่เนื้อหนังมังสา

เพราะฉะนั้นไอ้ที่อยู่นอกตัวเราเนี่ย

ต่างแดนด้วยอะอะไรอะ ต่างแดนนี่คือ ต่างแดน
ต่างแดนมาจากไหนคะเนี่ย
ต่างแดนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
เป็นเรื่องที่มันดีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แบบเกี่ยวกับ ส่วนตัวไม่ส่วนตัวมันดีหมดอะ
ต่างแดนอะ เธอ คือยังไงอะอยากรู้จังเลยอ
ฉันได้แน่นอนเพราะฉัน มีผู้ชายเข้ามาจากต่างแดน
ผู้ชายดีๆเข้ามาจะตาย มีอะไรอีกคะมีอะไรอีก
ก็จะมีมีเรื่องของสิ่งของด้วย
คือแบบว่าสมมุติว่าเพื่อนไปอยู่เมืองนอกแล้วเห็นของที่น่ารัก
ซื้อส่งมาให้เธอ
ก็เป็นไปได้คือพูดง่ายว่าจากต่างแดนคือไม่ใช่จากที่เราอยู่ตอนนี้

สรุปดวงเด่นประจำสัปดาห์นี้ได้แก่
เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็มาถึงเวลาของประเด็นโหราแซ่บของเราในวันนี้
นั่นก็คือหนุ่มสาวนักศัตริย์ไหน

แต่ว่า โสดแล้วถึงรวยเหรอคะพี่หมอโจ้ อยากรู้จังว่า
บางคนเนี่ยโสดแล้วรวยเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่ามันเหมือนกับดวงสองคนบางทีถ้าดวงอีกคนหนึ่งมันถ่วงเรา

มันก็จะทำให้เราแย่มาตลอดบางคนเนี่ยพออีกคนนึงไปปั๊บเขาดีขึ้นก็มี

ดวงขัดกันพอแบบว่าพอโสดกลับกลายเป็นว่าดีกว่าตอนนี้
ใช่ครับ นะคะ อะเฉลยดีกว่าค่ะ

โอกาสที่เขาเรียกว่าโสดแล้วรวย
โดยเฉพาะรอบผู้ชายนะครับโดยเฉพาะคุณผู้ชายจะมีเกณฑ์สูงมากคือรอบสองห้าสอง

ปีนึงล่ะคะ อีกปีหนึ่งนะครับที่จะโสดและรวยนะครับคือปีกุล
ครับ พี่กุลแต่ฉันมีกุลด้วยสิ

ไม่เป็นไรเธอเราพอมีพอกินก็พอไม่ต้องรวยมาก
จะมีปีกุลที่จะมีเกณฑ์สูงสุดในจะมีอยู่สองรอบอายุ
แล้วก็ของคุณผู้ชายรอบสองห้าหนึ่ง
ที่สองปีนี้ปีกุลเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่จะโสดมาก
อ๋อเหรอคะมีกินจะโสดเลยเหรอคะ
ในช่วงนี้หรือว่าตลอดไปคะพี่หมอโจ้
ในช่วงนี้ ในช่วง นี้ เท่านั้น เอง ในใน ในช่วง นี้ นะ
เอาเงินไว้ก่อนละกันอายุยังไม่มากนี่

ฟังแล้วก็ไม่ใช่ว่าอยากรวยไปเลิกกับแฟนนะคะ
เอาไว้ให้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นจังหวะชีวิต
เป็นดวงเอาละกันเนอะว่าจะเลิกไม่เลิกไง

ที่มาอัปเดตดวงให้พวกเราพร้อมรบกันตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่ฟังไม่ทัน

ใช่แล้วค่ะช่วงหน้านะคะกลับมาพบกันนะคะ
กับการเวทเทรนนิ่งนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำเนี่ย
บอกเลยว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ

เตรียมเวทไปกับพวกเรานะคะในช่วงหน้าค่ะ